งัดด้วยศอกซ้าย โอ้ประมาท

ฟ้าสั่งบ้าง โอ้โหหลวมไม่ได้ครับ

ละดอกคนละทีเลยครับฟ้าสั่งก็ไม่มี
กลัวครับนี่ครับเกี่ยวได้แล้วพยายามจะปัก

โอ้ยแม่โดนนับแล้วครับ
ฟ้าสั่ง โอ้ พยายามจะลุกขึ้นมาครับ
โอ้ยังเป๋อยู่เลยครับทางด้านฟ้าสั่ง

โอ้แข็งแรงจริงครับเดี่ยวเล่นงานที่ฐานล่างลงล่าง
เอาละครับเจอหมัดขวาสวนเหมือนกัน
โอ้ยแล้วเจอศอก โอ้นับที่สองครับ
โอ้ดิ้นเลยครับยุติการชกครับ
ฟ้าสั่งครับแตกครับ
โอ้โห โดนศอกแตกครับบริเวณหน้าผากครับ

อาวุธครับของทางด้านเดี่ยวสิทธิ์ปูตาครับ
รุนแรงจริงครับ ต้องบอกว่าคมเลยครับ
บริเวณหน้าผากนะครับทางด้านซ้าย
โอ้โห ได้เลือดอีกหนึ่งคู่แล้วครับ
โอ้โหน่าจะสองแผลครับเจ้าฟ้าสั่ง
ดูครับลงล่างก่อน ว่าไปยืนรอรับครับ
จิ้มด้วยกำปั้นขวาเดี๋ยวบวกเลยครับ
นี่ครับมีอาการครับ โอ้เด้งเชือกมาครับ
เด้งมาฟันด้วยศอกบวกเข้าไป
โอ้โห สองแรงบวกเลยครับดูครับ
จังหวะเด้งเชือก โอ้แล้วเสยเข้ามาอีกทีครับ